คุณผู้ชมครับที่จังหวัดนครราชศรีมาเกิดเหตุการณ์สลดนะฮะ
เวลาเมาก็ทุบตีเขาล่าสุดเป็นกลุ่มเสี่ยงก็เลยต้องไปกักตัวที่กระท่อมเถียงนา
มีปัญหาปากเสียงกันสามีก็ทุบตีฝ่ายหญิงอีก
เอาชามตีหัวเขาภรรยาก็เลยอาศัยจังหวะ
คือทุบตีเขาแล้วนะก็ไปขอเขามีเพศสัมพันธ์
ภรรยาก็เลยอาศัยจังหวะที่ขณะกำลังมีเพศสัมพันธ์
เอามีดฟันสามีจนตายฮะโอ้โหติดตามจากรายงานครับ
ฉัดหนุ่มใหญ่วัยหกสิบปีเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
กระท่อมภายในหมู่บ้านทองหลางตำบลโนนเต็งอำเภอคง
จังหวัดนครราชศรีมา สภาพศพมีบาดแผลชะกันนับสิบแผล
เขาถูกฟันด้วยของมีคมที่บริเวณลำคอและศีรษะ
ห่างออกไปยี่สิบเมตรพบมีดพาร์ทมีคราบเลือดถูกทิ้งไว้ในพงหญ้า
ซึ่งเป็นอาวุธที่คนร้ายใช้สังหาร
ในที่เกิดเหตุยังพบนางนิตยาภรรยาของผู้เสียชีวิตในสภาพบาดเจ็บที่ขาและศีรษะ
ตำรวจได้สอบปากคำแต่เจ้าตัวปฏิเสธ
อ้างว่าไม่ได้เป็นคนลงมือสังหารเพราะอยู่กันคนละบ้าน
ก่อนยอมรับว่าเป็นคนลงมือเพราะโกรธแค้นที่ถูกผู้ตายทำร้ายร่างกายอยู่เป็นประจำ
ล่าสุดคืนเกิดเหตุถูกคนตายใช้ชามตีจนศีรษะแตก
และใช้ท่อนไม้ตีที่ขาจนเป็นบาดแผล
กระทั่งสบโอกาสจึงลงมือก่อเหตุขณะมีเพศสัมพันธ์
ขณะที่พี่สาวของผู้ก่อเหตุบอกว่าเห็นใจน้องสาวที่ถูกทำร้ายอยู่เป็นประจำ
เพราะคนตายมักจะหึงหวงและเวลาเมาจะทุบตี เห็นใจ ตอนนี้ พี่สาวก็ร้องไห้ เห็นใจมาก

ส่วนเรื่องทุบตีภรรยาไม่เคยรู้มาก่อน
เพราะลูกชายไปอยู่กินกับภรรยาที่กระท่อมเป็นเวลาหกปีแล้ว
เรื่องที่เกิดขึ้นเขาไม่รู้สาเหตุแต่ก็ขออโหสิกรรมให้ แต่ว่าเขากินเราเนี่ยเขากิน ลูกชายผมเนี่ยเขากิน แต่ว่าในครอบครัวเขา
ไปบ้านน่ะผมไม่รู้ ผมก็คิดคือกันแต่ว่า มันทำไมทำได้ อยากถามอยู่เลยครับ ถามว่าทำไมยังขากันได้ลงคอผมที่ถามแค่นี้แหละครับ ไม่โกรธไม่เคียงเขาแล้วครับ เพราะมันครอบครัวของเขา เราเราไปตัดสินใจให้เขาไม่ได้ครัถามว่าอะไรครับ เพราะอะไรครับ บ เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหานางนิตยาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ซึ่งเจ้าตัวให้การรับสารภาพตลอดข้อเก่าหา
และยังอยู่ในอาการเสียใจที่ตัดสินใจลงมือฆ่าสามี
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน